แล้วก็มีภาพของผลเอกประวิทย์ที่ประชาชนสวมกอดด้วย
แต่ไม่ได้สวมกอดในเรื่องของการให้กำลังใจเกาะโต๊ะเนี่ยนะ
แต่สวมกอดเรื่องของที่ดินแล้วก็หนี้
คุณผู้ชมครับเมื่อวานพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

แก่ลูกหนี้ดอกเบี้ยเงินกู้โหด
ในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดอีสานตอนบน
บกมือทักทายและยิ้มอ่อนให้สื่อมวลชน
แต่ไม่ตอบคำถามเรื่องของประเด็นเกาะโต๊ะ
หลังจากที่นายทักษิณออกมาเท้าความหลังนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยฮะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ

เพราะทราบว่าประชาชนรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น

ดังนั้นอย่าไปพูดแค่เพียงปลายเหตุนะครับ
ใครทำอะไรไว้ต่างก็รู้กันอยู่
วันนี้สังคมฉลาดขึ้นอย่าไปพาดพิงใคร
ต้องทำให้บ้านเมืองมีความรักมีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ

โทคงชีพตอบว่าคิดว่าไม่มีผล
เชื่อว่าสังคมรู้ข้อมูลมากพอสมควร
ใครจะมาชี้นำคงไม่ได้แล้วนะครับ
สรุปแล้วบิ๊กป้อมไม่ตอบเรื่องของประเด็นเกาะโต๊ะนะครับ
ส่วนภารกิจของบิ๊กป้อมเมื่อวานนี้
ก็อย่างที่บอกไปว่าไปเป็นประธานในพิธีคืนโฉนดที่ดิน
แก่ลูกหนี้ดอกเบี้ยเงินกู้โหดในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดอีสานตอนบน
คุณประชาชนร้องห่มร้องไห้เลย
ด้วยความตื้นตันด้วยความดีใจนะครับ
หลังจากที่ทยอยเข้ารับโฉนดแล้วก็ทรัพย์สินที่ถูกเจ้าหนี้ยึดไป

โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
เป็นตัวแทนในการมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดภาคอีสานนะครับ

แล้วก็ร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจแล้วก็ดีใจนะครับ
บางคนเข้าไปสวมกอดรองนายยกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์เลย
เพราะดีใจที่ได้ที่ดินทำมาหากินกลับคืนมานะครับ
ประชาชนที่เข้ามารับโฉนดที่ดินครั้งนี้
มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ราย
โฉนดที่ดิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ฉบับ
มีเนื้อที่ประมาณ ห้าพัน ไร่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวา
ก็คิดเป็นราคาซื้อขายที่ดินมูลค่ากว่า สามพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ
ซึ่งรองนายยกรัฐมนตรีบอกว่าที่ผ่านมา
รัฐบาลคืนโฉนดที่ดินจำนวน สามพันสองร้อย ฉบับ
รวมพื้นที่กว่าหมื่นไร่และทรัพย์สินอื่น
มูลค่ากว่า สี่พันสามร้อย ล้านบาท
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจา หนึ่งพันสองร้อย รายนะครับ
อกจากนี้จะดึงเจ้าหนี้นอกระบบให้มาอยู่ในระบบ
โดยให้ปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีตามกฎหมาย

สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นำมาพูดคุยกับกลุ่มนายทุนเงินกู้
เพื่อป้องกันปัญหาหนี้นอกระบบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
คืออยากจะให้ไม่มีเรื่องของหนี้นอกระบบอีกเลยนะครับ